คุณค่ะไปต่อกันที่เรื่องราวน่าชื่นใจเรื่องนี้ค่ะ
คุณกันนพัฒน์บวชไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะคะ

บินทบาทให้แฟนคลับญาติโยมได้ชื่นใจด้วยค่ะ
พระนพัฒน์อินทวังโสหรือพระกันเดอะสตาร์

โดยตลอดเส้นทางถนนสายวัดเขาพระ
จนถึงบริเวณตลาดอู่ทอง
อำเภออูทอง จังหวัดสุพรรณบุรี

รอใส่บาทพระกันเป็นจำนวนมาก
ซึ่งช่วงนี้เป็นช่วงที่พระกันเดินทางไปจำวัด
บริเวณหน้าผามังกรบินตั้งแต่วันที่ สิบห้า ธันวาคมที่ผ่านมา
เพื่อศึกษาพระธรรมและปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน
ในถ้ำใต้ฐานพระพุทธรูปปุษยคีรีศรีสุวรรณ
ซึ่งเป็นพระพุทธรูปแกะสลักกับหินภูเขาที่ใหญ่และสวยงามที่สุดในเอเชีย
จากนั้นจะเดินทางมาจำวัดที่วัดราชบูรณราชวรวิหาร
หรือวัดเลียบกรุงเทพมหานคร และลาสิกขาในวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมนี้ค่ะ